แต่ถ้าหากว่าใครหิวจะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าค่ะ
เพราะก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปกินเจ้านี้ว่ากันว่าเส้นนี่นะเหนียวนุ่ม

พ่อคะพ่อลูก เขาใส่ชุดเป็นเหมือนชาวจีนโบราณ อะ มีหมวก แหลมๆ แบบเนี้ย แล้วก็เสื้อสีขาว อ๋ อใส่ หมวกด้วยอะ ครับ
แล้วก็หาบเอาก๋วยเตี๋ยวที่มัดเป็นห่อแบบนี้มาขาย คนแถวนั้นเขาก็คุ้นตาชินแบบภาพแบบนี้ค่ะ อ๋อเหรอ
คนที่ขายก็คือคุณเสรีกิจชนะภัยบูลหรือว่าเฮียตีอ้วนนี่เฮียตีอ้วนมากับลูกชาย
เวลาเฮียติอ้วนเดินไปไหนเนี่ยนะก็จะสั่นกระดิ่ง
มีเสียงมีเสียงเมื่อกี้ เสียงเนี่ยก็ต้องเคาะให้สัญญาณว่านี่นะความอร่อยมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
คนที่อยากจะทานก็ได้มาทานเพราะว่าได้ยินเสียงเคาะแบบนี้แล้วนะคะ
เขาว่ากันว่าก๋วยเตี๋ยวแต้จิ๋วโบราณของเฮียติอ้วนเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานก็ว่าได้
เพราะขายมานานตั้งแต่บรรพบุรุษกว่าหกสิบปีมาแล้วอะ
เดินขายหกสิบปีแล้วค่ะคุณ

สูตรเขาค่ะ สูตรมานะ
เป็นสูตรที่ยาวนานนะน้องใบตองแหม
ถ้าเดินหกสิบปีก็ไม่รู้น่าจะยังไงเนี่ยนะ
คือเฮียตู่อ้วนบอกว่าเป็นสูตรที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ
แต่ว่าท่านเลิกทำไปเฮียตูอ้นก็แม่เสียดายอะ
ได้สูตรดีมาแบบนี้ทำยังไงดี
แล้วก็เบื่องานประจำด้วยก็เลยมาขายก๋วยเตี๋ยวเองซะดีกว่า
น่าทานมากเลยนะมีหมูแดงด้วย

แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสนี่ไง
หอมมาแบบนี้โอ้โหพูดเลยว่ามันถึงเครื่องถึงรสจริง
และทุกห่อนะทำด้วยใจรักนะ
การันตีคุณภาพความอร่อยเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยขายได้ สองร้อยถึงสี่ร้อย ห่อเลย

ดีไม่ดีเผลอนะแค่ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วอะค่ะ

งั้นเนี่ยถือว่าพลาดเลยค่ะเพราะเฮียติอ้วนใส่ใจคุณภาพใส่ใจลูกค้าด้วย
ลูกค้าเวลาท่านไหนมาหิวอารมณ์ไม่ดีเนี่ยโอ้ยเฮียเตี๋ยวอ้วนแค่ยิ้มให้ก็มีความสุขแล้ว
คนหลายคนก็เลยติดอกติดใจแล้วก็ไม่ได้ติดใจแค่รสชาติ
ไม่ได้ติดใจแค่ลีลาการขายของของเฮียติอ้วนแต่ติดใจที่ราคาด้วย
ห่อละสามสิบบาทเท่านั้น แม่แบบนี้มันน่าซื้อน่าหาน่ารับประทานยิ่งนัก
บอกคุณผู้ชมเป่าประกาศดังใครไปเที่ยวเชียงใหม่
อย่าลืมแวะตลาดวโรรสแล้วก็ไปถามหาเฮียตีอ้วน

ใช่กริ้งแปลว่าเฮียตีอ้วนมาแล้ว
คือเชื่อว่าหลายคนที่ไปเที่ยวที่เชียงใหม่
คุณผู้ชมจะต้องไปที่ตลาดวรรสอยู่แล้ว

ลองซื้อก๋วยเตี๋ยวของเฮียเขาดู
ฉันว่าต้องเด็ดเพราะว่าสูตรเก่าแก่ถึงหกสิบปี
เฮียแกเดินมาหกสิบปียังไม่พักเลยนะคะ

เดินจนขาเผลอถลอกหมดแล้ว

ไม่มีใครคิดเหมือนดิฉัน ช่างจินตนาการนะ